มันกลายเป็นประเด็นเหมือนกันนะคุณผู้ชมเรื่องงบอาหารกลางวัน

ที่โรงเรียนนี้คือเขาบอกว่างบอาหารกลางวันหมด
แล้วการจัดสรรงบมันยังมาไม่พอ
ทีนี้พอไปหาเงินมาเนี่ยมันหาจนหมดทางแล้วอะ
พ่อแม่เด็กห่อข้าวมาให้ลูกหลานกินแล้วกันนะ

พอฟังแบบนี้มันก็สะเทือนใจเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้น
เราก็ต้องไปถามทางผู้อำนวยการด้วยนะคะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนกุลโนอยู่ที่พิมายที่โคราชเนี่ย

ท่านก็ชี้แจงนะคือเล่าให้ฟังมันมีเรื่องของเงื่อนเวลา
แล้วก็จำนวนเงินคุณผู้ชมค่อยฟังแล้วกันค่ะ
เด็กที่โรงเรียนนี้อนุบันสองถึงปหกมีอยู่หกร้อยหกสิบหกคน
จะได้จัดสรรงบหัวละยี่สิบสองบาท
แต่ว่าเทศบาลตำบลพิมายเองเขาจัดสรรมา

ให้มาห้าสิบวันก่อนเจ็ดแสนกว่า
ก็ห้าสิบวันเจ็ดแสนกว่าเนี่ยมันใช้ได้ตั้งแต่สิบห้าพฤษภาคือตอนเปิดเทอม
ไปจนถึง ยี่สิบห้า กรกฎาที่ผ่านมา
ทีนี้โรงเรียนก็เลยส่งเอกสารไปทางเทศบาลตำบลพิมายอีกรอบนึง
วันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมานะว่าขอจัดสรรงบ
ส่วนที่เหลืออีกสามสิบวันนะก็คือเงินสี่แสนสี่

ทำหนังสือทวงถามก็แล้วนะ

ก็สำรองจ่ายไปตั้งแต่ ยี่สิบหก กรกฎา
จนถึง สิบแปด สิงหานั่นแปลว่าอะไรคุณผู้ชม
คือเด็กได้กินอาหารกลางวันต่อเนื่องนะ
โรงเรียนหมดแล้วไม่รู้จะเอาเงินสำรองจ่ายมาที่ไหนก็เลยขอความ อนุเคราะห์ละกันอืม
พ่อแม่ผู้ปกครองห่อข้าวมาให้ลูกหลานหน่อยได้ไหม
ถ้าเกิดเทศบาลจัดสรรงบมาให้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะเร่งคืนเงินให้กับผู้ปกครองนะ
อันนี้ก็คือหัวละยี่สิบสองบาทที่จะคืนให้
ทีนี้พอถามนายกเทศมนตรีอ้าวนายกเทศมนตรีติดภารกิจไปอบรมต่างจังหวัดอีก
แต่เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะทางโรงเรียนเขาออกหนังสือมาคุณผู้ชม
เป็นหนังสือชี้แจงพ่อแม่ผู้ปกครองเลยไม่ต้องแล้วนะไม่ต้องห่อข้าวให้ลูกหลานแล้ว งบมาแล้วเหรอ
เทศบาลตำบลพิมายจัดสรรงบมาแล้วพี่ดอม
โรงเรียนจะทำอาหารกลางวันให้เด็กทุกคนได้ทานปกติต่อไป
งั้นแปลว่าอะไรเริ่มต้นวันพรุ่งนี้วันจันทร์เด็กไม่ต้องห่วงนะลูก

คือตอนแรกมันเป็นงดเขาเรียกว่างบทดรองจ่ายก่อน
แล้วก็มาเป็นให้ผู้ปกครองเนี่ย ช่วยห่อข้าวมาให้หน่อย ห่อ

แต่จริงน่ะเอาล่ะมันมันเป็นงบที่เดิมปีที่แล้วมันก็มีงบอยู่เนี่ย

แต่มันอาจจะมีช่วงช่วงลอยต่อนิดนึงนิดนึง